คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ เข้าสู่เดือนใหม่กันแล้วนะคะ เผลอๆแป๊บๆหนึ่งนี่เรามาครึ่งปีกว่าแล้วนะ
ในวันที่เรายังเหนื่อยหนักหนากับเรื่องของการรับมือกับโควิด สิบเก้า นะคะจำนวนของผู้ติดเชื้อยังมากมาย
รวมไปถึงผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะคำว่ากาดตกวันนี้คงใช้ไม่ค่อยได้แล้วล่ะ
เราใช้คำว่าตั้งกาดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็แล้วกันค่ะวันนี้เหมือนกับรู้จักกันนาน
แต่เราเหมือนไม่รู้จักกันดีนะคะอยู่กับโควิดมาเกือบสองปีแล้วนะ
แต่บางทีเราเหมือนว่ามันมีข้อมูลใหม่ๆออกมาเรื่อยๆมีวัคซีนข้อมูลใหม่ๆของวัคซีน
หรือแม้แต่กลายพันธุ์ได้เรื่อยๆโอ๊ยอะไรจะเก่งขนาดนี้นะคะ
สู้กันต่อไปทำให้ดีที่สุดในจุดของเราก็แล้วกัน
เจอกันที่นี่ฟังกันได้ตลอดทุกอาทิตย์นะคะ

เผื่อใครมีคำถามอะไรก็ยังสามารถฝากเข้ามาได้เรื่อย
วันนี้เป็นคำถามของน้องผู้ชายคนหนึ่งนะคะ

ผู้ชายมีเข้ามาบ้างยินดีนะคะ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะต้องเป็นเพศไหนเพศไหน
ความรักเป็นจุดอ่อนของทุกคนอยู่แล้ว

สวัสดีครับพี่อ้อยผมมีเรื่องปรึกษา
แฟนผมไม่ชอบแม่ผมครับพี่
เกริ่นก่อนว่าบ้านผมมีลูกคนเดียว
แฟนผมเนี่ยก็เป็นคนบ้านเดียวกัน
มาคุยมาคบกันตอนสอบติดมหาวิทยาลัยที่เดียวกัน
สาเหตุที่แฟนไม่ชอบแม่ผม
เกิดจากตอนที่เราคบกันแรก
เราย้ายมาอยู่ด้วยกันโดยที่บ้านของเราไม่รู้
คือแม่ผมเขามารู้ตอนแวะมาเยี่ยมที่หอ

มองว่ามันไม่ดีนะอยู่กินกันตั้งแต่ยังเด็ก

รวมถึงแกได้ไปบ่นกับญาติและเพื่อน

ว่าแฟนผมเป็นคนไม่ดีหนีมาอยู่กับผู้ชาย
แล้วเรื่องเนี่ยก็เลยไปถึงหูของแม่แฟน
แม่แฟนค่อนข้างหัวสมัยใหม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกับเรื่องนี้
แต่เป็นแฟนผมเองที่โมโหแล้วก็บอกว่าแม่ผมทำให้เขาดูแย่
เอาไปเมาส์ทำให้คนอื่นด่าเขาว่าเป็นเด็กใจแตก
เรื่องนี้ผมก็เข้าใจในมุมของแม่และก็เข้าใจในความรู้สึกของแฟนด้วย
ได้แต่ปล่อยให้เวลาพิสูจน์ว่าเราก็คบกันแต่ก็ไม่ได้พากันแย่
เรียนจบมีงานที่ดีทำจนตอนนี้เนี่ยแม่ผมเลิกอคติกับแฟนผมไปละ
แต่แฟนผมก็ยังฝังใจเรื่องแม่อยู่ถึงตอนนี้ ผ่านมาห้าปีแล้วครับ
ถ้าสมมุติว่าผมชวนไปบ้านไปหาแม่เธอจะไม่ไปเด็ดขาด
ถ้าผมฝากมือถือไว้ที่แฟนแล้วแม่โทรมาเธอก็จะไม่รับแล้วก็ปล่อยให้สายตัดไป
แม่ผมป่วยเธอก็ไม่ไปเยี่ยมหรือถามถึงอาการ
ล่าสุดแม่ผมโทรมาเรื่องน้าเสีย ผมถามเธอว่าไปงานศพน้าผมไหม
เธอก็ตอบแบบไม่คิดเลยว่าไม่ไปฮะ
ผมเคยถามแฟนว่าทำไมยังโกรธแม่ผมอยู่มันผ่านมาตั้งนานแล้ว
แล้วก็ตอนนี้แม่ผมก็เลิกคิดแบบนั้นแล้วเธอบอกผมว่าเธอไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธ
แต่ขอต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอยู่ใกล้เดี๋ยวก็มีเรื่องให้แม่เอาไปเมาส์อีก
แต่เธอโอเคกับพ่อผมนะครับแต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของแม่เมื่อไหร่
เธอจะขอเพิกเฉย ปัจจุบันนี้ผมเข้ากับที่บ้านของแฟนได้ดี
อ่า พอถึงบ้านเขาเราก็เข้ากันได้ ต่างกับแฟนที่ไม่เข้าหาบ้านผมเลย
ถึงแม่ผมจะไม่เคยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดตรงๆ แต่ผมเองก็พอรู้ว่าแม่ก็รู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เช่นกัน
ทำยังไงจะปรับความคิดของแฟนผมได้บ้างครับเราผ่านอะไรกันมาเยอะ
ขอบคุณพี่อ้อยมากๆนะครับ ค่ะ เออจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาแบบเนี้ย
อืมพี่กล้าพูดว่ามีทุกบ้านแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นปัญหาที่
คุณแม่ของผู้ชายจะไม่ชอบว่าที่สะพ้าย

คือทุกบ้านมักจะมีอะไรแบบนี้ตั้งแต่ตอนต้น
ครั้งนี้ดูจะเป็นครั้งแรกที่พี่อ้อยเจอคำถามประเภทนี้ด้วย
เป็นคนกลางเหนื่อยหน่อยนะคะกับปัญหานี้
ส่วนใหญ่เท่าที่เคยเจอมักจะเป็นแบบแม่ผัวลูกสะพ้าย

คือถ้ามองกันดีพี่อ้อยก็ยังอยากให้เปิดใจ

คือเธอไม่ต้องรักแม่เรามากมายก็ได้นะ
แต่อยากให้อยู่ร่วมกันได้อย่างดีอย่างน้อยที่สุด
แม่คือคนที่สร้างเรามาให้เธอรักนะ
เช่นกันทำไมเราถึงรักและเคารพพ่อแม่เธอล่ะ
เพราะว่าเราขอบคุณเสมอที่คุณพ่อคุณแม่สร้างเธอมาให้เรารักไง

เราแค่กำลังขอความเข้าใจจากคนที่เรารัก
แม่คือคนสร้างชีวิตเราคนหนึ่ง

มาถึงวันที่เรากำลังจะมีครอบครัวที่เราสร้าง
เราก็อยากให้ทั้งสองครอบครัวเข้าใจกันอย่างดี
คือไม่ต้องดีเกินฝันไปมากก็ได้นะ
เอาแค่อยากให้ยอมรับกันบ้างก็ยังดี
คือพี่อ้อยอาจจะเป็น ผู้ใหญ่ที่แบบว่ามองอีกแบบนึงอะนะคะ
คือเรื่องแบบนี้เราไม่สามารถจะทำให้ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ

แล้วน้องคิดดูว่าตอนนี้ยังมีปัญหาเลย
อีกหน่อยถ้าเป็นครอบครัวเดียวกัน

ที่สำคัญบอกแฟนน้องด้วยนะ

เราก็อยากให้ลูกมีความรักที่ดีใช่ไหม
คุณเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากจะเลือกคนที่ดี
ใช้ชีวิตคู่กับลูกเราตลอดไป
แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคต
ลูกของเรา มีแฟน
แล้วแฟนไม่ชอบพ่อแม่อย่างเราเนี่ย

เราไม่ได้ขอให้เธอต้องฝืนตัวเองมากมาย

ให้ความเข้าใจท่านสักนิดก็ยังดีอะค่ะ

แต่เราก็ต่อสู้ด้วยกันมาถึงตอนนี้แล้วไง

ท่านไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตเราหรอก

ลูกของท่านได้เจอคู่ที่ดีนะคะ

เมื่อไหร่ก็ตามทีที่คุณพ่อคุณแม่ได้รู้แล้วล่ะว่า
ลูกของท่านเจอคู่ชีวิตที่ดีท่านก็เบาใจ
บางทีความสุขง่ายที่สุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่

ในที่สุดเราแค่ขอมาเป็นลูกอีกคนของพ่อแม่
เรารักใครเราก็อยากดูแลคนที่แฟนเรารักด้วย
เหมือนกันน้องเองยังดูแลพ่อแม่ของแฟนเลย

แต่พี่อ้อยว่าอาจจะไม่ได้ผลตั้งแต่การคุยครั้งแรก
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยใช้เวลา

เป็นแฟนที่น่ารักดูแลกันอย่างดี
ดูดีกว่าจะรักกันมาถึงวันนี้ไม่ง่ายเลยนะ
ขอบคุณมากที่เราต่อสู้มาด้วยกัน

เราก็เป็นคู่ที่ดีคู่หนึ่งเหมือนกัน

ทำไมต้องเอามาทุกข์กับการตั้งแง่
คิดดีวันหนึ่งถ้าลูกเรามีแฟนบ้าง
แน่นะเธออาจจะเป็นแม่ที่เข้มกว่าแม่เราก็เป็นไปได้
จากคุยแล้วต้องทำให้เธอเห็นว่า
เราดูแลพ่อแม่เธอมากมายแค่ไหน

ชื่นใจไหมที่เราดูแลพ่อแม่ของเธอขนาดนี้
และเราก็อยากได้ความชื่นใจแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน

ถ้าบังเอิญว่าแฟนเราเขาก็โอเคกับคุณพ่อเรา
ให้คุณพ่อเราช่วยคุยก็ได้นะ

แต่ในมุมพี่อ้อยก็ไม่จำเป็นที่ต้องต้องให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่
จะต้องแบบว่าโอ้โหพี่นอบพี่เทาเหลือเกินกับแฟนของลูก
นั่นคือคนที่ให้เลือดเนื้อและชีวิตอะค่ะ
ต้องง้อแฟนเรามากขนาดไหน
ง้อจนเกินงามก็ไม่เห็นด้วย
เรื่องแบบนี้ไม่เห็นยากต่อความเข้าใจเลยอะค่ะ

ต้องทำให้ครอบครัวเราทั้งบ้านมีความสุขไม่ใช่เหรอ
ไม่อย่างนั้นคนที่ลำบากใจที่สุด

อนาคตค่ะเราต้องเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว

จะตกม้าตายแค่ให้อภัยไม่เป็นเนี่ยนะ
แล้วจะพยายามต่อสู้กันมาเพื่อให้ได้รักกันทำไมอะคะ
ในเมื่อมาถึงวันนี้ควรจะมีความสุข
กลับทุกข์เพราะเธอตั้งแง่กับแม่ฉัน
นะคะเขาเคยว่าเราไม่ดี

เราต้องทำในสิ่งที่ถูกให้ท่านดู

และมาทำร้ายหัวใจคนที่เป็นแฟนกัน
มันไม่คุ้มค่าที่ต่อสู้กันมาเลยจริงๆอะค่ะ

อย่าเพิ่งคิดว่าเขาเกลียดคุณแม่เรา

แล้วก็โทษที่ท่านเอาไปพูดให้คนอื่นฟัง

พี่ก็จะมองว่าเฮ้ยเขาด่าเราไม่ได้นะ

และเมื่อมาถึงตอนนี้ห้าปีแล้วอะค่ะ
ทำไมเราต้องไปเอาอดีตมาตามกรีดปัจจุบันอยู่นั่น
สร้างช่วงเวลาดีให้สมคุณค่า

ไม่เห็นเลยว่าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
เรามาไกลจากจุดเริ่มต้นตั้งเยอะค่ะ

แต่ถ้าทำทุกอย่างแล้ว
เธอก็ยังคงตั้งแง่ต่อไป
ว่ารับมือกับความอึดอัดไหวไหม
คงไม่ต้องถึงขั้นให้แม่มาขอโทษเธอละมั้ง

ต้องทำกันถึงขนาดนี้หรือเปล่านะคะวันหนึ่งน้องอาจจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะตั้งแง่เยอะเกินไปยังไม่สามารถที่จะดูแลหรือแม้กระทั่งพูดจากันดีๆหรือแม้แต่เป็นห่วงเป็นใย
คนที่สร้างเลือดสร้างชีวิตมาให้เราได้
เธอน่ารักมากพอให้เราเดินหน้าต่อหรือเปล่า
คือทุกครอบครัวค่ะในที่สุดมันอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง

ในวันที่อุ้ยพอไปที่หอเพิ่งรู้ว่า
เอาลูกเราแอบเอาแฟนมาอยู่ด้วย
ยากเหลือเกินที่เขาจะมองผู้หญิงที่มาอยู่ด้วยดีๆ
ยังไงก็ตามสังคมไทยต่อให้ใจกว้างแค่ไหน
ยังรู้สึกอยู่ดีว่าอุ้ยทำไมมาอยู่กันเร็วจังเลย
แล้วมาอยู่กันอย่างนี้แล้วจะเดินหน้ากันต่อไปยังไง
แต่น้องผ่านจุดยากเย็นอันนั้นมาหมดแล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อ้อยยังอยากให้เราจับมือกันแน่น
คุยกันดีคุยกันให้มากพอ
ถามเธอสิว่าต้องการให้มันเป็นแบบไหน
และเราสามารถปรับให้ได้มากมายขนาดไหน

น้องพยายามหาวิธีหรือแม้แต่คุณแม่เอง
ก็พยายามทำอะไรก็ตามให้ลูกสบายใจที่สุด
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณแม่เกิดวีดขึ้นมาแล้วบอกว่า
เลิกเลยเลิกเลยไม่ต้องคบกัน
ดูสิทำไมกับแม่ถึงแบบไม่ดูแลขนาดนี้
หรือไม่ใส่ใจเพิกเฉยขนาดนี้

แต่ท่านไม่ทำเพราะกลัวลูกของท่านจะเสียใจ
ลูกรักใครก็เลยพยายามจะรักคนคนนั้นด้วย

ในที่สุดเราต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไม่มีใครสมบูรณ์แบบแม้แต่ตัวเองค่ะ
เราทำได้แค่ถ้ายังรักกันมากพอ
ต่างก็ต้องทำตัวให้เป็นที่สบายใจของคนที่อยู่ด้วย

เพื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคนค่ะ
เอิญพี่อ้อยเองอาจจะมีประสบการณ์ตรง
แต่เป็นในแง่ที่ว่าตอนที่เป็นแฟนกันตอนนั้นเนี่ย
คุณแม่ของแฟนไม่ชอบเรา
แต่พอถึงวันเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยมาถึงวันนี้
ทุกอย่างมันผ่านไปและท่านก็เป็นคนที่น่ารักมาก
แต่พี่อ้อยไม่เคยเก็บเอาเรื่องราวเก่า

ได้แต่ขอบคุณเสมอว่าเฮ้ยคู่เราเจ๋งอะคู่เราจับมือกันแน่นพอ
และคุณแม่คะวันนี้เราได้แก้ข้อสงสัย
หรือแม้แต่เราได้ทำให้คุณแม่รู้สึกดีกับเรามากขึ้นเรื่อย
แล้วมัวแต่จะไปจำวันเก่ามาทำให้วันปัจจุบันทุกข์ทำไมนะคะ
ใครอยากส่งเรื่องราวตัวเองมาคุยกันอยากฝากคำถามนะคะ

วันนี้เป็นวันที่เราต้องจับมือและสู้กันต่อไปอีกครั้ง
สงครามโรคค่ะที่สำคัญเรามองไม่เห็นเลยว่าเรากำลังต้องต่อสู้กับอะไร
ไวรัสยังไม่เห็นหน้าค่าตากันเลย
ได้แต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดสู้ทีละวันรอดทีละวันและเราจะรอดไปด้วยกัน
ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ